ไปดูเทศกาลงานแจกกันหน่อย

แจกกันเยอะจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
คุณตำรวจเขาไม่ได้แจกใบสั่งนะ

อย่างอื่นแทนที่ช่วยให้คลาย

แล้วก็ที่สำคัญใครหิว
โอ้โหอิ่มน้ำสำราญกันเลยทีเดียว
นี่แหละครับไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ

สถานีตำรวจภูทรเขาสวนกวาง

ในอำเภอเขาสวนกวางนะครับ

เป็นใยประชาชนนะครับกลัวว่าจะหิว
ระหว่างเดินทางกลัวว่าจะหลับ
ระหว่างขับรถเขาก็เลยปิ๊งไอเดีย

ระยะเวลาระยะยาวนานทางมัน
ก็มีของเปรี้ยวมาแจกอย่างพวกมะขามะยม

นี่ได้รับการเคาะโป๊กเป็นสิริมงคล

ไม่แรงขนาดนั้นเอาก็เป็นสิริมงคลเพราะว่า

หลายคนก็ดีใจได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะครับ

สบายใจอีกต่างหากนะครับ

เขาใจดีจริงแล้วก็เป็นห่วงเป็นใย

อิ่มน้ำสำราญแต่ว่าอย่าไปกินเยอะนะข้าวเหนียว

ง่วงนอนก็ได้แจกพวกมะยม
ใช่ไหมมะขามใช่ไหมกินเข้าไปปั๊บ

ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งง่วงจริงนะพักก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับ

ถูกต้องด้วยความปรารถนาดีเป็นห่วงทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวช่วง